พาขึ้นเหนือกันบ้างไปดูเชียงใหม่กันหน่อยละกันนะคะ
คุณพัชรวรินพัชรประพานันอยู่ที่นั่นจะพาไปติดตาม
นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวเชียงใหม่ที่ยังคงเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคักนะคะ
แต่ว่าเป็นการเล่นน้ำที่สืบทอดวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของชาวล้านนาด้วยนะคะ
คุณพัชรวรินทร์พร้อมรายงานมาแล้วมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะเชิญเลยค่ะ เทศกาลสงกรานต์จังหวัดเชียงใหม่คึกคักท้าแดดค่ะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันจำนวนมากตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายวันนี้นะคะควบคู่ไปกับ
วัฒนธรรมประเพณีของชาวล้านนา มาวันนี้ค่ะมีขบวนแห่ไม้ค้ำสลีเข้าวัดนะคะ ที่สืบทอดกันมาช้านานของชาวล้านนา ไปชมภาพบรรยากาศการแห่ขบวนไม้ค้ำสลีกันค่ะ บรรยากาศเล่นน้ำสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงใหม่คึกคักนะคะ
แล้วก็บ่ายวันนี้ก็มีขบวนแห่ไม้ค้ำโพหรือประเพณีแห่ไม้ค้ำสลี
เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวล้านนา
ขบวนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะเป็นขบวนแห่ไม้ค้ำโพของหมู่บ้านต่าง
พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาร่วมแห่ไม้ค้ำโพ
เพื่อนำไปยังวัดมหาวันและวัดแสนฝางในเมืองเชียงใหม่
หลังเริ่มต้นจากขบวนจากสะพานขัวเหล็กกระทั่งถึงวัดมหาวัน
จากนั้นก็จะนำไม้สลีนั้นไปคำที่ต้นโพภายในวัดค่ะ
สำหรับการแห่ไม้ค้ำสลีหรือการแห่ไม้ค้ำต้นโพ
โดยคำว่าสลีเป็นภาษาล้านามาจากคำว่าสีหมายถึงสีมหาโพ

เป็นพิธีกรรมที่ขยายจากการที่ปัจเจกชนนั้น
นำไม้ค้ำที่ตนได้จัดทำขึ้นไปค้ำที่ต้นโพ
ไม้ค้ำดังกล่าวอาจจะได้มาจากไม้งามที่ใช้ทำพิธีสืบชะตา
หรือไม้ค้ำที่จัดหาขึ้นเป็นพิเศษ เนื่องจากมีการถวายทานในเทศกาลสงกรานต์ซึ่งการ
ส่วนบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานช่วงบ่ายวันนี้
มีประชาชนและนักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำกันจำนวนมาก

เชียงใหม่วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
ค่ะขณะเดียวกันแม้บรรยากาศสงกรานต์ที่เชียงใหม่จะคึกคัก

ก็สะท้อนว่าปีนี้นักท่องเที่ยวคึกคักน้อยกว่าทุกปีค่ะและยอดขายของลดลงจำนวนมากซึ่งผู้ค้านะคะบอกว่าปืนฉีดน้ำนั้น ยอดขายลดลงเนื่องจากว่าสาเหตุหลักๆนั้นน่าจะมาจากสถานการณ์ฝุ่นควันที่ยืดเยื้อมานานนะคะนักท่องเที่ยวก็เลยเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมาค่ะ นอกเหนือจากการเล่นน้ำสาดน้ำสงกรานต์ในเมืองเชียงใหม่โดยรอบคูเมืองนะคะเย็นวันนี้ค่ะที่ข่วงประตูท่าแพนั้น
ก็จะมีการประกวดเทพีสงกรานและเทพบุตรสงกรานนะคะ เรามารอลุ้นกันค่ะว่า
ปีนี้นะคะใครจะมาเป็นทีพีสงกรานและเทพบุตรสงกรานที่เมืองเชียงใหม่ค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คุณพัชรวรินทร์นะคะ เป็นบรรยากาศที่สดใสมาตั้งแต่ช่วงเช้าและเดี๋ยวค่ำๆก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมให้ได้ไปกัน
ใครอยู่ใกล้ก็ไปเที่ยวกันดู